นอกจากนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวด้วยตลอดเที่ยวกันเลย
ลงตายลงตายไปเมืองคอนนี่
ไปเมืองคอน นครศรีธรรมราช ไปนคร ถูกต้องนครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราช
ไปเที่ยวกันลงใต้ที่นี่ผมบอกเลยไปเที่ยวรับรองไม่ผิดหวัง
แล้วที่สำคัญถ้ามีเวลาน้อยแต่อยากไปหลายๆจุดแล้วก็ไปเที่ยวให้คุ้มเต็มที่
ต้องไปที่นี่นครศรีธรรมราชไปเลยในช่วงของตลอดเที่ยว
ไปค่ะ
วันนี้ตลอดข่าวขอพาทุกคนลงใต้มาจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือถิ่นเมืองคอน
ที่นี่นะครับเขามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายให้ได้ไปดูไปรู้ด้วยตัวเอง
แต่ถ้ามีเวลาจำกัดแล้วอยากมา เราก็จัดให้กับการท่องเที่ยวไปในตัวเมือง
ที่แรกที่จะไปนี่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าอยู่ใจกลางเมืองมีพระมหาธาตุองค์สีขาวเด่นสง่ามาแต่ไกล
นั่นก็คือวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนั่นเองล่ะครับ
ความยิ่งใหญ่ของวัดแห่งนี้ย้อนไปได้กว่าพันปีเลยทีเดียว
ที่สำคัญคืองานศิลปะสถาปัตยกรรมชั้นเยี่ยม
ที่มีให้เห็นทั่วทั้งวัดไม่ว่าจะเป็นพระวิหารหลวงที่เด่นสง่า
หรือมนตบพระพุทธบาทจำลองที่ตั้งอยู่บนเขาเล็ก
และทีเด็ดที่เราจะพาไปนั้นอยู่ภายในวิหารพระทรงมา
ที่มีปฏิมากรรมปูนปั้นชั้นครู บอกเล่าเรื่องราวเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกผนวด
ความละเอียดละออกของงานช่าง
ต้องยกนิ้วให้เลยล่ะครับคุณผู้ชม
ซึ่งในวิหารเดียวกันนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานขององค์จตุคามรามเทพ
ซึ่งเฝ้าประตูทางขึ้นพระมหาธาตุที่โด่งดังไปทั่วประเทศอีกด้วยนะ
ออกจากวัดมาไม่ไกลข้ามฝั่งถนนมา
ก็จะพบกับอีกหนึ่งงานสถาปัตยกรรมที่ทรงคุณค่ามาก
นั่นก็คือบ้านท่านขุนรัฐวุฒิวิจารณ์เรือนปัญญาแห่งนครศรีธรรมราช
เรือนแห่งนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมาร่วมร้อยปี
โดยมีท่านขุนรัฐวุฒิวิจารณ์เป็นเจ้าของ
แต่ความสมบูรณ์นี้ ยอดเยี่ยมไปเลยล่ะครับ
เจ้าของปัจจุบันได้รักษาบ้านแห่งนี้ไว้เป็นแหล่งเรียนรู้แก่คนทั่วไป
และยังได้รับรางวัลอาคารอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่นจากสมาคมสถาปนิกสยาม
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อีกด้วยนะ
และสถานที่ที่อยากจะพาไปในเมืองคอนอีกแห่งหนึ่งก็คือที่นี่เลยล่ะครับ
พิพิธภัณฑ์หนังตะลุงสุชาติ เราจะไปพบกับเท่งไข่และหนูนุ้ย
ที่คอยสร้างเสียงเฮฮาให้กับชาวใต้ในอดีต และถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่าของชาติเราอีกด้วย
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เขารวบรวมตัวหนังโบราณไว้แทบทุกภาค
และมีบางตัวที่มาจากต่างประเทศก็มี
นี่ก็แสดงให้เห็นว่าหนังตะลุงเป็นศิลปะรวมรากวัฒนธรรมของหลากชนชาติอีกด้วยนะครับ
ชมพิพิธภัณฑ์จนเพลินมาดูการออกท่วงท่าลีลาของตัวหนังต่างๆให้เห็นกับตากันเลยดีกว่าครับ
ว่าจะสนุกสนานชิงรักหักสวัสดิ์หรือเคล้าน้ำตากันแค่ไหน
เยอะยับอย่างยองถึงน้องนางนุชทั้งว่าบัวพุทธแม่รีบหลุดไปไหน
พี่ดูหม้อดูว่ามีกูเมืองไกลมาพบคนสวยเมื่อตอนไปเมื่อนไทย
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับการมาเที่ยวนครศรีธรรมราชแบบบ้านไกลเวลาน้อยในตัวเมือง
ถ้าใครมาก็อย่าลืมมาตามรอย
ตลอดเที่ยวกันด้วยนะครับ
น้องในน้องในน้องในน้องใน

แหมเล่นใหญ่ใส่เต็ม

ไปทีเดียวที่นครศรีธรรมราช

นครศรีธรรมราชเนี่ยก็มีวัดที่แบบสำคัญของจังหวัด
ให้เราไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ตลอดไปจนถึงเมืองใต้นะนครศรีธรรมราชแล้ว